ที่จันทบุรีครับคุณผู้ชมลองถามตัวเองว่าเป็นคนรักสันโดษหรือเปล่า
ชอบความเงียบปลีกวิเวกหรือเปล่าแต่คนเราจะรักความสงบได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ย
มาดูข่าวนี้เลยคุณผู้ชมฮะพระรูปนี้อาศัยอยู่ในเมนนะ
นี่เลยคุณผู้ชมฮะ ดูให้ดี เห็นเขาลางความเป็นเมนเผาศพไหมล่ะ
นี่ภายนอกนะคุณผู้ชมมีเตียงไม้อยู่หน้าประตูเมนด้วยครับ
เตียงไม้นี่ทำจากเหล็ก ส่วนด้านข้างเตาเผาศพนี่นะ
กั้นไว้เป็นห้องใช้สำหรับจำวัดในห้องนี้ฮะนี่เตียง
แล้วก็มีการเอาแผ่นไม้มาวางบนฐานเมนทำเป็นเตียงนอนคุณผู้ชม
โอ้โหนี่ไงเตาเผาศพครับ แล้วก็เจาะผนังเมนเป็นกรอบหน้าต่างด้วย
ถัดไปหลังเมนก็ดัดแปลงเป็นห้องน้ำครับโอ้โหเข้าห้องน้ำกันหลังเมนเลย
ทาสีโดยรอบสาราแล้วก็ปล่องเมนให้มันดูสวยงามซะหน่อย
ส่วนจุดพักศพที่อยู่ด้านหน้าเมนเนี่ยก็ทำเป็นห้องขนาดเล็กเป็นรูปต้นโพจำลองเนี่ย
ใช้สำหรับนั่งปฏิบัติธรรมได้ เอ๊ะใครนะใครมาอยู่ตรงนี้
ครูบาน้อยครับหรือว่าพระอธิการสุทัศน์สุเมโท
เป็นเจ้าอาวาสวัดสะพานเลือกที่จันทบุรี
ท่านเล่าแบบนี้คุณผู้ชม ท่านเนี่ยบวชมานานสิบสี่พรรษาแล้วนะ
ส่วนที่ว่าทำไมท่านถึงมา ดัดแปลงเมนเก่าให้เป็นกุฏิแบบนี้
ต้องย้อนไปคุณผู้ชมย้อนไปตอนที่ท่านมาจำพรรษาที่วัดนี้เมื่อปีห้าหกเลย
นานแล้วตอนนั้นเนี่ยวัดทรุดโทรมมากท่านเล่า
ท่านก็เลยร่วมกับชาวบ้านครับปรับปรุงพัฒนาวัดแล้วก็ดัดแปลงเมนเก่าให้เป็นกุฏิ
ศพสุดท้ายที่มีการเผาด้วยเมนหลังนี้เนี่ยก็คือสิบเอ็ดปีที่แล้ว
ท่านก็เลยบอกมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ชาวบ้านเขาคิดหรอก
และหลังจากพัฒนาวัดแล้วครับก็มีชาวบ้านเข้ามาทำบุญกันมากขึ้นเลยครับ
ส่วนสาเหตุว่าที่เลือกจำวัดในกุฏิแบบนี้
ท่านมองว่ามันเป็นการเตือนใจท่านนะเตือนใจว่าความตายมันก็ใกล้ตัวนี่แหละ
ไม่ควรประมาทในการใช้ชีวิต และส่วนตัวท่านท่านรักสันโดษอยู่แล้วครับ
ชอบเลยการปลีกวิเวกนั่งสมาธิในป่าช้าแบบนี้

ครูบาน้อยท่านชอบและท่านก็บอกอีกว่า
ตั้งแต่มาจำวัดที่นี่นะไอ้สิ่งเร้นลับน่ะเหรอเจออยู่บ้าง แต่ท่านไม่กลัวครับเพราะว่าท่านก็เคยออกธุดงค์ตามป่าตามเขามาแล้วก็เลยมองว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติครับอืม